สำหรับพี่สาววรรณสาทองวิเศษค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเจอในงานบวงสวงละครกลับมาแล้วนะจ๊ะ

คือยุคนึงต้องบอกว่าพี่สาเนี่ยแกเล่นร้ายตลอดนะคะ
ตอนนี้นะคะมีละครสองเรื่องสองรถค่ะ
งานนี้นะคะพี่สาวบอกขำกับเรานะคะว่า

ให้เด็กมันรู้นะคะว่าวรรณสายังอยู่จ้า

หลังจากที่พี่สาได้ร่วมกวนตะเวนทำบุญกับพี่แคนดี้รากแก่น
อย่างที่ทราบพี่สานี่แกไปทำบุญด้วยบ่อยเลยค่ะ
ก็จะเห็นว่าจริงแล้วเป็นความเชื่อของตัวเองค่ะ
ใครจะมองว่างมงายก็ไม่ได้สนใจ
เพราะอะไรรู้ไหมคะมูไปมูมา
พี่สาแกบอกเลยพี่รวยเงียบ
ก็เลยถามพี่รวยเงียบเท่าไหร่
เท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม เกือบร้อยล้าน อันนี้กระซิบบอกนะ เท่าไหร่คะ ฮะ
เพราะว่าร้อยล้านเนี่ยคือแกมีความฝันจะเอาเงินไปสร้างโรงงาน
ทำโรงงานผลิตเครื่องสำอาง แกคือไปมูมาคุณผู้ชม ถามตรงๆทำอะไรมา
แล้วก็จะเปิดตัวโรงงานเนี่ยคือต้นปีหน้า
อ๋อ คือร้อยล้านนี่ไม่ใช่เล่นนะคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงนางร้ายในตำนานหน่อยค่ะ

กลับมาแล้วอะไรอย่างงี้ ก็

ก็จะอยู่กับแคนดี้แล้วก็จะอยู่กับอาจารย์วินอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราบอกแล้วว่าอะไรที่มันทำเราดี
อะไรที่ทำแล้วให้เรารวย มีเงินเราก็ทำค่ะ
จริงถ้าเป็นตัวสาเองอะสาจะสาจะ

ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าว่าหมื่นเราก็ต้องหาหมื่น

นั่นหมายความว่าตัวเราต้องดีก่อนนะ
คือตัวเราต้องอยู่ในศีลห้าก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นธรรมธรรโมก็ขอให้ธรรมธรรโมจริง
ไม่ใช่ทำเพื่อแบบว่าสร้างภาพหรืออะไร

รวยเงียบของเรา จากที่เคยใฝ่ฝันว่าตัวเองอะจะเป็นแค่
เยอะไหมคะ ค่ะ ก็พอสมควร พอสมควรค่ะ ตอนนี้ก็กำลังดูที่ที่แบบว่าจะเปิดทำต่อด้วย ค่ะก็คือคลองหกนั่นเองนะคะ อันนี้หลังไมค์คือร้อยล้านแหละ ใช่ เรียกมาดามได้แล้วนะ มาดามสา พี่วนิสาแกก็แบบว่าขายของไงเก็บ ตังค์ แล้วก็มาสร้าง โรงงานอ๋อ มันถึงอยู่แล้วพี่ คนขยัน ค่ะ ออนไลน์ด้วย อ่านะคะ
ส่วนข่าวดีนะคะกับพี่อาร์ตรณชัยที่เป็นเจ้าของร้านทองเนาะก่อนหน้านี้เราเคยสัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่าจะแต่งงานค่ะ
ล่าสุดนะคะไม่แต่งแล้วนะจ๊ะ ทำไมอะ พี่สาแกแบบพูดขำๆว่าพี่เคยแต่งแล้วอะไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ
ก็มีหลายคนถามค่ะมีหลายคนถามเราก็สรุปกันแล้วค่ะว่าไม่แต่งดีกว่า
ไม่แต่งดีกว่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทางคุณทางคุณอาร์ตกับทางครอบครัวเราก็น่ารัก
ทั้งคู่แล้วก็ยอมรับกันทั้งคู่ค่ะเคยแต่งแล้ว
เคยแต่งแล้ว ไอ้เรื่องแต่งไม่แต่งอะเราไม่ว่าเราตะลึงอยู่ว่าคุณแจ๊กกะลีนคุณ
มันก็เป็นการลงทุนนิดนึง
เออเล่าข่าวไปเข้าข่าวมาก็รวยแล้วค่ะ

เออนะก็เขาเก่งเลขถูกขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
เงียบไม่บอกเพื่อนก็นั่งเงียบต่อไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ